ต่อที่พัทธลุงนะคะลงใต้กัน
พาไปชิมเมนูพื้นบ้านที่ไม่ธรรมดา

ไปดูค่ะกุ้งส้มหน้าตาแบบไหน

พี่จะพาไปลองตายไปเที่ยวทะเล
มานี่คือทะเลสาบสงขลา นะคะ ครับ
พามาที่ทะเลสาบสงขลาก่อนคือ
มันเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของไทย
ทะเลสาบน้ำจืด ใช่ทะเลสาบสงขลาคือทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของไทย
แล้วปกคลุมพื้นที่ทั้งจังหวัดพัทธลุงสงขลาและนครศรีธรรมราชเลยค่ะ
มันเชื่อมสามจังหวัดเลยนะ ใช่ค่ะมันใหญ่มากไงคุณ
ด้วยความหลากหลายทางชีวภาพและความสมบูรณ์ของทะเลสาบ
ที่เป็นที่อยู่อาศัยของกุ้งหอยปูปลา
สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนลุ่มน้ำที่อยู่รอบทะเลสาบกันเยอะมาก
แล้วนี่คือคุณกำลังจะบอกว่าที่เห็นอยู่เมื่อกี้
นั่นแหละกุ้งส้ม ใช่ กุ้งส้ม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำและวิธีการกินกุ้งส้มของร่อยนะคะ
ร่อยอย่าง นะเป็นของร่อยจากภาคใต้เลยนะคะ
มาเขาบอกว่าอันนี้มันคือการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง
โดยเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านรอบทะเลสาบสงขลาฝั่งจังหวัดพัทธลุง
ก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้ดีเลย
คุณจำเนียนบอกว่าวิธีการทำกุ้งส้ม
เขาจะเลือกกุ้งที่มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลาง
เพราะว่ามันจะขายไม่ได้ราคานี่ดูไซส์เห็นไหม
และจะนำกุ้งมาล้างทำความสะอาดตัดหนวดทิ้งก่อน
ล้างน้ำสะอาดจากนั้นนำกุ้งมาหมักโดยใช้น้ำตาลนะ
ใช้น้ำตาลละลายน้ำใส่เกลือลงเล็กน้อย
และใส่ขวดโหลปิดฝาทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน
พอกุ้งเนี่ยจมจมสามารถรับประทานได้

ใช่กุ้งมันจะเริ่มจมลงไปรับประทานได้เลย
กุ้งส้มที่ได้จะมีสีส้มสวยรสหวานอมเปรี้ยว
เขาบอกว่ามันหอมด้วยน่ารับประทานด้วย
สำหรับวิธีการทานกุ้งส้มส่วนมากชาวบ้านเขาจะเอามาทำยำ
ใส่พริกใส่หอมแดงต้นหอมปรุงรสด้วย
น้ำปลาน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไป
รสชาติกลมกล่อม กินคู่กับข้าวสวยร้อน
ข้าวสวยร้อนโอ้คุณมันฟินมากแล้วก็ผักแนมหน่อย
ผมว่าอาจจะเข้ากันดีกับข้าวคลุกกะปิ
อ่ามันมันจะเค็มนิดนึงถ้าเป็นข้าวคลุกกะปิ
เพราะว่าใช่เพราะว่านี่มันกุ้งนะ
กุ้งเขาอาจจะมีรสชาติอยู่แล้ว

มันหมักด้วยน้ำตาลมันจะมีความเปรี้ยวอมหวาน

ใช่เติมเนี่ยอย่างที่บอกแหละเขาก็จะเติมพวกแบบว่าพริกเอ้ย

คือเหมือนทำเหมือนยำอะ นอกจากทำกุ้งส้มแล้วอันนี้อีกอันหนึ่งดิฉันเคยกินกุ้ง หวาน กุ้งหวานเนี่ยทางภาคใต้เขาจะทำคือมันมีกุ้งเยอะใช่ไหมเ ขาจะทำ เออ คือกุ้งหวานเหรอ ใช่
กุ้งหวานมาขายคือ กุ้งหวานมันก็จะเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเหมือน กันกุ้งห้ วานเนี่ยเอาไปทานกับพวก ตำ น้ำพริกกะปิใส่มะม่วงเบา ใส่กุ้งหวานอร่อยมาก เออ มันจะตัดกัน ใช่ใช่กุ้งส้มเนี่ยเขาจะอืม โอ พวก เออ อ๋อเหรอ มัน รสชาติมันจะได้ กลมกล่อม
ขายบรรจุถุงประมาณราคาถุงละ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาท ส่วนกุ้งหวานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าแบบกระปุกอยู่ที่กระปุกละห้าสิบ

คือทางบ้านญาติดิฉันอยู่ทางสงขลาไง

ก็เอามาทอดคือน้ำลายทำไมเนี่ย เอาก็อยากกินนะดิ ติดต่อหน้าจอเลยนะคุณผู้ชม อยากสนใจอยากหา ต่อได้ แล้วเห็นกุ้งแบบนี้เอาจริงๆผมนึกถึงพวกกุ้งฝอยอะไอ้กุ้งที่แบบไปทอดเป็นแพกุ้งแพอย่างนั้นก็น่ากิน ใช่แต่ว่าอันนี้เป็น
การถนอมอาหารของเขาคือดิฉันคิดว่าถ้าเปรียบ
ทางอีสานน่าจะคล้ายกุ้งจ่อม มันอันนั้นจะเปรี้ยวๆเออเป็นเหมือนกันหมักเหมือนกันแต่อันนี้ทางภาคใต้มันก็จะมี กุ้งจ่อม

กัน โอ้ดีดีเห็นแล้วน่ากินน่าทานนะมันชวนให้น้ำลายสอแต่เช้าคุณลองคิดนะเหมือนกุ้งหวานเหมือนหมูหวานอะกินกับพวกแบบว่าข้าวคลุกกะปิอย่างคุณบอกก็ได้
หรืออาหารใต้ที่มันมีรสเผ็ด
เขาก็จะแนมกุ้งหวานเพื่อให้มันตัดความเผ็ด
โอ้โห หิวเลยอะ
วันนี้เมนูกุ้งต้องเข้าแล้ว